ได้ ร้องได้

แต่กอดตัวเองเวยามเหงา
เจ้ากดเขาเขากดเจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจกโกอยู่เทียงนาห่าง
เบิ่งเขาย่างผ่านไป
นี่จบ
มาวัดแล้วก็บ่ได้

ถูกครับ มั่นใจ

ได้ครับ นี่ มาฟังคำเฉ

เพลงที่สามมูลค่า

อาร์ตร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้อง

เพลงเก่งค่ะเพลงเก่งค่ะ

ก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับคุณแซคเป็นอย่างมากเรียกว่าแจ้งเกิด

แล้วนะคะ ร้องไปสามเพลง ครับ ครับเหลืออีก
เดียวเท่านั้นเองวันนี้ครับ พี่เป๊กถามหน่อยสิจริงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้ก็อยู่ห้องอยู่แล้วอะ
ทำไมเราถึงอยากเรียนหนังสือทำไมเราถึงชอบเรียนหนังสือ
อยากมีความรู้ครับ อาร์ตจะเอาความรู้ไปทำอะไรอะครับ
ไปเอาไว้ใช้ตอนโตครับ คุณพ่อคะ ทีนี้อนาคตอะคะ
คุณพ่อวางแผนเรื่องเรียนไว้ยังไงบ้าง ก็ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง
ผมก็อยากส่งให้เขาเรียนเป็นช่างไฟช่างซ่อมอะไรพวกนี้ครับ
เป็นช่าง อย่างน้อยวันหนึ่งที่ผมกับแม่เขาไม่อยู่
เขาจะได้มีอาชีพไว้ดูแลตัวเอง ไว้เลี้ยงตัวเองได้ครับ
อาร์ตครับแล้วความชอบของอาร์ตล่ะครับอาร์ตชอบอะไรบ้างครับ
ชอบซ่อม ครับ ซ่อมพวกของเล่นแล้วก็ ไฟฟ้าครับ
แล้วที่คุณพ่อเขาคิดไว้ว่าเขาอยากให้อาร์ตไปเรียนเป็นช่างนี่
อาร์ตเห็นด้วยกับคุณพ่อไหม เห็นครับเพราะอาร์ตก็ชอบเหมือนกันครับ
ก็ถือว่าความคิดตรงกัน ครับ แล้วก็อันนี้แหละจะถือว่าเป็นอาชีพในอนาคตของเรา
ครับทีนี้ต้องมาถามน้องสาวคนเก่ง นะคะน้องแตงโม คุณครูจำเป็น
กะว่าจะสอนหนังสือพี่อาร์ตไปจนถึงเมื่อไหร่คะ หนูเรียนจบค่ะ
ก็สอนไปเรื่อยเติบโตไปพร้อมกัน ค่ะ
แตงโมเรียนถึงชั้นอะไรพี่อาร์ตเขาก็จะได้เรียนแบบนั้นด้วย เวลากลับมาจากโรงเรียนเคยให้พี่อาร์ตอ่านหนังสือให้ฟังไหม
เคยค่ะ ให้กำลังใจพี่อาร์ตยังไงบ้างหลังจากที่เขาอ่านหนังสือได้แล้ว
ก็บางทีก็ปรบมือให้ค่ะ ปรบมือให้ ตัวนิดเดียวเองคุณป๋า
แต่สอนให้ให้คนคนหนึ่งอ่านออกเขียนได้นี่ไม่ธรรมดานะคะแตงโมพี่เป๊กชื่นชมแตงโมอย่างนี้จริงๆนะ
น่ารักมากเก่งมากเลยอยู่บ้านคนเดียวพี่อาร์ตระหว่างที่ทุกคนไปทำภารกิจของตัวเองกันหมด
ออกกำลังกายแบบไหนบ้าง อืม ออกอย่างนี้ครับ มีอะไรให้ยกไหม มีขวดน้ำ อ่ายกขวดน้ำ
เอามาแทนเวทสมัยก่อนก่อนที่อาร์ตจะมาออกกำลังกายเนี่ยมือพวกนี้มันกำได้ไหมลูก
กำได้ครับแต่ว่าไม่แน่น ไม่แน่นตอนนี้กำแน่นยังลองลองหน่อย เอ้ยแรงดีอยู่นะ
นี่เริ่มออกกำลังกายมานานยังครับ ประมาณ ปี หนึ่งครับ ปีนึงแล้วอู้แรงเยอะอุ้ยอาร์ตปล่อยนิ้วพี่
นิ้วหักเลยเหลือแค่สามนิ้ว แล้วขาล่ะเป็นไงขาเป็นไงบ้าง ขากระดิกได้อยู่
ดิกได้ก็ต้องพยายามเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยทีนี้คนเราต้องมีความฝันทุกคนอะครับ
พี่เองก็มั่นใจว่าอาร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน ถ้าสมมติว่าเดินได้ คล่องตัว วันหนึ่งออกกำลังกาย
แล้วเกิดเดินได้ขึ้นมา

อยากไปที่ทำงานพ่อครับ

อยากไปช่วยพ่อทำงานครับ
สมัยก่อนที่เคยไปด้วยกันทุกวันนะคุณพ่อนะอันนี้นานเท่าไหร่แล้วคะที่ไม่ได้ไปด้วยกันเลย

ฟังแล้วคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ?

ที่เขาคือไม่น่าเขาไม่น่าจะคิดได้ครับ ที่จะช่วยเราในวัยเนี้ย
แต่เขาก็คิดได้ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาคิดออกมามันทำให้เรามีแรงสู้ต่อ
เคยอยากไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะคุณแม่?
เคย อยากพาเขาไปเที่ยวทะเลค่ะ

ใกล้ก็คือบางแสนไปทะเลกันสักครั้งหนึ่ง

เคยครับในหนัง
อยากพิสูจน์ไหมว่าน้ำทะเลมันเค็มอย่างเขาว่าจริงไหม

ก็ถ้าเกิดว่าได้เงินทุนสู้ชีวิตอย่างที่ต้องการตามเป้านะคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสได้พาน้องเข้าไปเที่ยวบ้างได้มีโอกาสหยุดงาน สักวันสองวัน ครับผมค่ะ
จะได้เป็นทุนการศึกษา ให้กับแตงโมและแตงโมจะได้เอาความรู้มา
พี่อาจจะได้มีทุนเพื่อไปเรียน
เป็นช่างเพื่อประกอบอาชีพ
ไว้สำหรับอนาคตตัวเอง
ภายภาคหน้าจะได้ดูแลตัวเองได้

เหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับก็มาถึงเพลงที่สี่

เคยฟังอยู่ครับ เคยครับ เคยร้องไหม อ้าวแล้วร้องได้ไหม
ได้ นะครับได้อยู่เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายแล้ว
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เหมือนกับทุกเพลงที่ทำมา หกหมื่น บาทได้ตามเป้านะครับ ค่ะ
ตัวช่วยยังอยู่อีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็มีสิทธิ์หลายอย่าง ครับ
อย่างแรกคือสามารถหยุดก็ได้หยุดก็รับ สี่หมื่น ครับ
แต่เราต้องการหกหมื่น เราก็อาจจะต้องสู้ต่อนะครับ
ตัดสินใจให้ดีนะเพลงนี้เพลงสำคัญเป้าหมายของครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทน้องอาร์ตครับ
ในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
เอาล่ะตัวช่วยยังมีสิทธิ์เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายที่ใช้ได้นะครับจาก อีซูซุ
ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
รอบคอบมากนี่ขนาดร้องได้นะคะ ครับเลือกไปแล้วนะครับนั่นก็คือแผ่น

แล้วก็แผ่นที่สี่เพราะฉะนั้นอาร์ตครับ แผ่นไหนครับ
แผ่นสุดท้ายแล้วครับ ที่มีสิทธิ์ใช้นะครับน้องอาร์ตเลือกมาเป็นแผ่นที่หกนะครับมาดูกันเลยครับจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า
ว้าว เป็นไงฮะ

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต